คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
มีเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืนบีบีกันปล้นธนาคารทหารไทย

แต่ตำรวจทำงานเร็วมากใช้เวลาห้าชั่วโมงสี่นาทีเท่านั้นเอง

แกะรอยทั้งเรื่องของเสื้อผ้าสิ่งของที่ทิ้งเอาไว้
จากสืบจากพยานจากกล้องวงจรปิดสุดท้ายรวบตัวได้คนร้ายยอมรับสารภาพแต่โดยดีบอกว่าผมอยากได้เงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์
พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพันตำรวจเอกวาสุเทพคงกล่อม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคันนายาว ก็แถลงผลการจับกุมนายกาชนกศรีสวัสดิ์วัย สามสิบห้า ปีนะคะ
ผู้ต้องหาที่ใช้ปืนบีบีกันจี้ชิงทรัพย์ธนาคารทหารไทยย่านวัชรพลได้เงินไป สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท
คือพอเกิดเหตุบ่ายสามโมงปุ๊บเนี่ยนะคะตำรวจชุดสืบสวนนครบาลสองกับชุดสืบสวนสอนอคันนายาวเนี่ย
รีบลงพื้นที่สอบพยานแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทันทีจนรู้เส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
ไปเจอจุดที่ผู้ต้องหาทิ้งเสื้อผ้าที่ใส่ตอนก่อเหตุในถังขยะที่ซอยประยูนทองสองห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตรด้วย
แล้วก็ไล่ไปเรื่อยจนตามจับตัวนายกาดชนกได้นะคะ
ชี้จุดทิ้งของกลางแล้วก็จุดก่อเหตุในธนาคารแล้วด้วย
ของกลางที่เจอเนี่ยมีกางเกงขายาวสีเทา
มีเสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีเขียวลายพรางนะคะ
มีหมวกโม่งสีดำมีหน้ากากอนามัย
ปลอกแขนผ้ากันแดดลายพรางหนึ่งคู่
ซองกระดาษสีน้ำตาลหนึ่งซองและปืนบีบีกันค่ะ
คือคนร้ายเนี่ยใส่เสื้อผ้ามาสองชั้น

แล้วก็สายปืนไปทั่วบริเวณนะครับ แล้วก็เดินตรงไปที่เคาน์เตอร์หมายเลขสองนะฮะ
ซึ่งพนักงานหญิงนั่งอยู่ตอนนั้นมีลูกค้ามาฝากเงินอยู่หนึ่งล้านบาทเพิ่งมาฝากนะครับ
คนร้ายบอกพนักงานให้เอาเงินสองล้านบาทใส่ซองให้พนักงานทำตามนะครับ
แต่ว่าใส่ซองไปสี่แสนกว่าบาทนะครับเสร็จแล้วคนร้ายก็ได้ซองเงินก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งออกจากธนาคารไป
หลังก่อเหตุไม่ได้ใช้ยานพาหนะหลบหนีนะครับเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามธนาคารเป็นซอยวัดสิริพงศ์นะครับ
แล้วเดินไปที่ซอยประยูนทองสองทิ้งเสื้อผ้าเป็นซอยเชื่อมกันนะฮะทิ้งเสื้อผ้าไว้
มีพยานเห็นคนร้ายมานั่งนับเงินตรงนี้นะครับแล้วยัดเงินใส่กระเป๋าสะพายคาดอก
ก่อนจะเดินย้อนกลับมาที่ตลาดถนอมมิตรหลังธนาคารแล้วเข้าไปในอาคารถนอมมิตรคอนโดอาคารสิบหกนะครับ
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าคนร้ายต้องพักอยู่ที่นี่นะฮะก็สืบสวนติดตามจนรู้ชื่อ
แล้วก็ติดตามในโซเชียลนะครับจนรู้ว่าคนร้ายเนี่ย
กุ้งเต้นในซอยมหาดไทยหรือว่าซอยลาดพร้าว๑๒๒นะครับ
ก็ไปเฝ้าติดตามจนในที่สุดคนร้ายปรากฏตัวที่ร้านขายกุ้ง
ใส่เสื้อตัวใหม่มานะฮะรองเท้าใหม่ด้วยแต่กางเกงตัวเดิม
คือคงกะว่ามาทำขายกุ้งเหมือนเดิม คิดว่าไม่มีใครรู้
สุดท้ายถูกจับจนได้นะฮะ ค่ะซึ่งจากการสอบสวนนะคะ
ผู้ต้องหายอมรับค่ะว่าก่อเหตุจริงได้เงินไปสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท
แบ่งไปสองส่วนสี่แสนเนี่ยเก็บไว้ในห้องพักเอาติดตัวมาหมื่นหกพันบาท
ไปซื้อของซื้อของใช้ไปตอนนี้เหลืออยู่แค่ห้าพันบาทค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปที่ห้องพักก็เจอเงินสี่แสนบาทซ่อนอยู่ในกระเป๋าจริง
ก็ถามแหละว่าทำทำไม ทำแบบนี้ทำไม เขาบอกเขามีปัญหาเรื่องหนี้สิน
หนี้พนันออนไลน์กว่าหนึ่งแสนบาทแล้วก็เพิ่งถูกให้ออกจากงานเมื่อสามเดือนก่อนค่ะ
ตำรวจก็ถามนะคะว่าจริงตรงนั้นเนี่ยมีธนาคารตั้งสามสี่แห่งทำไมเลือกธนาคารนี้
เขาบอกเขาสำรวจมาแล้ว ธนาคารเนี้ยคนใช้บริการน้อยแถมส่วนใหญ่คนใช้บริการเป็นผู้หญิง
สำหรับแรงจูงใจของคนร้ายนะครับ คนร้ายให้การว่า มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะครับ
ซึ่งเกิดจากการใช้จ่ายเกินตัวและส่วนหนึ่ง ไปเล่นการพนันออนไลน์นะครับ
มีเงินมีหนี้สินอยู่ประมาณหนึ่งแสน หนึ่งแสนบาทนะครับก็จึงตัดสินใจแก้ปัญหาไม่ได้
ก็ตัดสินใจ กระทำการชิงทรัพย์ในครั้งนี้นะครับ
อย่างที่บอกนะคะตำรวจทำงานเร็วมากค่ะใช้เวลาจับคนร้ายเนี่ยห้าชั่วโมงสี่นาทีเท่านั้นเอง
เบื้องต้นเดี๋ยวจะต้องสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะแล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน
แล้วพรุ่งนี้ก็จะนำตัวไปฝากขังค่ะ อืม ครับยังไงก็ถูกจับจนได้นะฮะ